ที่ยโสธรครับเมื่อสักครู่เป็นสารวัตรกับถนน
อันนี้เป็นร้านอาหารคุณผู้ชมฮะ แล้วร้านอาหารร้านนี้เนี่ย
โดนต้นไม้โค่นทับลงมาเหมือนกันฮะ นี่เลยครับ
ตรงนี้เนี่ยเป็นโรงจอดรถนะ เป็นโรงจอดรถ โอ้โห
มีรถจอดอยู่ด้วยครับโอ้โหโดนทับไปเลย
หลังคายุบเลย โอ้ บอกชื่อร้านก่อนร้านอาหาร กระจงกระจก
ทั้งรถเอ่ยทั้งหลังคาโรงจอดรถก็พังไป
เจ้าหน้าที่ปภของเทศบาลตำบลตาดทองก็เข้าไปช่วยเหลือตัดต้นไม้ออกจากร้านแล้วนะครับ
จากยะโสไปดูที่ร้อยเอ็ด มีต้นมะขามยักษ์ ยิ่งต้นไม้อายุเยอะ
เรามักจะเห็นว่าขนาดต้นมันยิ่งใหญ่ นี่ฮะต้นนี้อายุเจ็ดสิบปี
ขนาดสองคนโอบต้านแรงลมไม่ไหวหรอกคุณผู้ชมหักโค้นลงมา
ขวางถนนเส้นพนมไพรมหาชนะชัยในอำเภอเมืองร้อยเอ็ด
แบบนี้เลยครับก็ต้องช่วยตัดกันเพราะว่ารถไม่สามารถจะสัญจรได้
เขาต้องเอาเลื่อยยนต์คุณผู้ชมฮะเลื่อยยนต์กับเจ้าหน้าที่ที่เป็นอาสาสมัคร
สิบนายนะมาช่วยกันตัดออกจากผิวจราจรโอ้โหตัดอยู่สองชั่วโมง
นานมากคุณผู้ชมรถก็ขับผ่านไม่ได้แต่สองชั่วโมงพอเอาออกไป
ก็สามารถจะเปิดการจราจรได้ตามปกติครับ ระหว่างที่เรารายงานข่าวไปว่า
มีน้ำท่วมที่ไหนมีต้นไม้หักโค้นที่ไหนนะอืม
เดี๋ยวเราสามคนนะคุณผู้ชมก็จะทยอยอ่านคอมเมนต์ด้วย
ว่าคนดูประสบเหตุน้ำท่วมอะไรที่ไหนกันบ้าง